คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะถามถึงเรื่องของข้อปฏิบัติตน
แล้วก็ระเบียบวิธีการหลังจากนี้เป็นต้นไป
โดยเฉพาะประชาชนที่ไปเฝ้ารออยู่บริเวณ

เพื่อหวังที่จะได้เข้าไป ถวายสักการะนะครับ
ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศนั้นนะครับ
ก็ตอนนี้นะครับมีความคืบหน้ามีคำชี้แจง

ให้ประชาชนได้รู้รายละเอียดเกี่ยวกับข้อปฏิบัติแล้วนะครับ
ซึ่งคุณอริยาเฟื่องประดิษฐ์กุลนะครับ

มีรายงานสดจากหน้าประตูวิเศษชัยศรี
พระบรมมหาราชวังให้คุณผู้ชมทราบครับเชิญครับ
ในแฟนเพจของไทยรัฐนะคะมีการแชร์ภาพประชาชน
ก้มกราบบริเวณรั้วของพระบรมมหาราชวัง
เพราะว่าถือเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้ประชาชน
ได้ใกล้ชิดกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในพระบรมโกศได้มากที่สุดค่ะ
ทันทีที่สำนักพระราชวังแจ้งว่ายังไม่อนุญาตให้ประชาชน
น้อมถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในพระบรมโกศซึ่งอยู่ภายในพระบรมมหาราชวัง

ประชาชนที่มายืนต่อแถวตั้งแต่หัวถนนหน้าพระธาตุ
จนถึงกรมศิลปากรจึงน้อมถวายบังคมพระบรมศพ
ด้านนอกริมกำแพงพระบรมมหาราชวังด้วยความอาลัยยิ่ง
บางคนถึงกับหลั่งน้ำตา แต่ทั้งหมดก็บอกตรงกันนะคะ
ว่าไม่เสียใจและจะรอจนกว่าทางสำนักพระราชวัง
จะอนุญาตให้เข้าไปภายใน
ไม่เสียใจก็ยังอยู่เฝ้าอยู่ตรงนี้
ถึงแม้ว่าเราไม่ได้เข้าข้างในเราก็ยังอยู่เฝ้าตรงนี้
คือเขาบอกว่ามีการแจ้งว่าประมาณเจ็ดวันก็ไม่เป็นไรค่ะ
เจ็ดวันเราก็อยู่ตรงนี้ก็ใกล้ท่านอยู่ดี
เราก็มีเวลาอยู่กับท่านได้เท่าที่ราชการกำหนดถูกไหมคะ
ดังนั้นเวลาที่เหลืออยู่เราต้องรีบกรอบโกยความสุข
พี่มีความสุขที่ได้อยู่ใกล้ท่าน
เหมือนว่าเราอยู่กับเราอยู่ใกล้พ่อเราอะ
พ่ออยู่ข้างในไม่เป็นไรลูกจะอยู่ข้างนอก
คอยดูพ่อ จะเฝ้าพ่ออยู่ตรงนี้ค่ะ
จากนี้นะคะยังได้เห็นน้ำใจของคนไทย
โดยหน่วยงานภาครัฐและเอกชนจากหลากหลายกลุ่ม
ได้นำอาหารน้ำดื่มผลไม้รวมถึงยาดมผ้าเย็น
แจกจ่ายให้กับประชาชนเช่นพระพุทธอิสระจากวัดอ้อน้อย
โดยทั้งหมดก็บอกว่าการมาแจกของในครั้งนี้
อาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่แต่ก็เป็นการทำดีตามคำของพ่อสอนค่ะ
แม้สำนักพระราชวังจะยังไม่เปิดให้ประชาชน
เข้าไปภายในพระบรมมหาราชวัง
แต่ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ต่างจังหวัด
ก็ยังคงทยอยเดินทางมาด้วยความตั้งใจ
ที่จะน้อมถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
อย่างประชาชนชาวเพชรบุรีนะคะออกเดินทางตั้งแต่เช้าตรู่
ด้วยรถโดยสารสาธารณะเข้ามายังกรุงเทพมหานคร
ยังมีความหวังให้ได้ถวายบังคมในจุดที่ใกล้ที่สุดค่ะ
ด้านขสมกได้จัดรถบริการรับส่งประชาชน
ที่จะเดินทางจากสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพหรือสายใต้ใหม่
ไปยังพระบรมมหาราชวังจำนวนสิบคัน
ร่วมกับผู้ประกอบการเอกชนที่จัดรถบัสรับส่ง
ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาจนถึง ยี่สิบนาฬิกาโดยไม่คิดค่าบริการค่ะ
และขณะนี้นะคะถือเป็นข่าวดีของประชาชน
เพราะว่าตำรวจมีการประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงอีกครั้ง
ให้ประชาชนมาต่อแถวบริเวณถนนหน้าพระธาตุ
เนื่องจากทางสำนักพระราชวังมีประกาศให้ประชาชน
ตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาจนถึง สิบหกนาฬิกา
ส่วนในวันพรุ่งนี้จะเปิดให้ได้เข้าไปลงนามถวายอาลัย
ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึง สิบหกนาฬิกาค่ะ
อารยาเฟื่องประดิษฐ์กุลข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากหน้าประตูวิเศษชัยศรีพระบรมมหาราชวังค่ะ